คือที่จริงเราเคยนำเสนอไปแล้วเกี่ยวกับต้นโพที่เปลี่ยนสี

แต่นี่ไปเกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองฮะ
เนื่องจากต้นโพเก่าแก่ต้นดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
ได้แตกแขนงออกมาใบเกิดสีขาวเผือก

อยู่ดีออกใบขาวเผือก
ช่นคนนี้ออกมาเป็นพันเด่นพันด้อยไง
ซึ่งต้นโพขาวเผือกเนี่ย ฉลาดว่ะเฮ้ย
คุณคิดว่าเขาควรจะเอาเลขอะไรมาตีหวย

เลขอะไรคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์
ทำไมอะไม่เห็นมีที่มาที่ไปเลย
ของพี่ผัดนี่เขาบอกว่าเป็นตะเคียนยักษ์นะ
ที่หมู่บ้านพระโคหมู่ห้าอำเภอกระโทกโชคชัยนครราชสีมา
แน่พี่น้องแน่มีการขุดพบต้นตะเคียนยักษ์
ในบริเวณนาของชาวบ้านนะต้นหนึ่งเนี่ยนะมีขนาดใหญ่เนี่ยสามคนโอบ
เส้นผ่าศูนย์กลางสามเมตรกว่าสามเมตรยาวสิบเอ็ดเมตร
ส่วนอันปลายที่หักเนี่ยยาว ห้า เมตร รวมแล้วตะเคียนเนี่ยนะคะมีความยาว
มากถึงสิบเก้าเมตรคำถามถามว่าเลขที่ออกเลขอะไร

เลขเด็ดที่ว่าก็มีบอกก่อนเดี๋ยวบอกเลขก่อนนะคะ
เลขที่เขาเก่งกันก็คือเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าและห้าหนึ่งเก้า
นอกจากนี้นะคะที่บอกว่ามีฝรั่งเอาเลขมาพ่นเนี่ย
เจ็ดสองแปด เจ็ดสองแปด เขา เจ็ดสองแปด ฝรั่งเห็นไม่ใช่คนไทยเห็น
บอกเขาเห็นอย่างนี้กันเลย เอาตัว รอด มาดูอันนี้บ้างลอง ดูเอาก็แล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ

มีงูตัวหนึ่งนะฮะก็เข้าไปในบ้าน
นะอันนี้เนี่ย งู งูตีเป็นเลขอะไรคะ อูอู อูอูอูคืออะไรยะ ศูนย์ไหม ไม่รู้ฉันไม่รู้ งู
ตีเป็นหกกับเก้า คอหวยตะลึงเลยเขาบอกไงรู้เปล่า ห้าเมตรยาว ตะลึงเลยเหรอ
จับออกมาเนี่ยหนักถึงสามสิบกิโล
ถ้างูเนี่ยนะครอบคุณว่าจะเป็นเลขเก้าใช่ป่ะ

เก้าแปด อุ๊ยก็เป็นหกเก้าแปดเหรอ เก้าแปด
บ้านเลขที่เก้าสิบแปดมีขนาดยาวเท่าไหร่นะห้าเมตรใช่ไหม

มาจากนี่เลย บ้านสันป่าเลียงอำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่กับเจ้า

บ้าแล้วไม่ขอ เจ็บปวด ไม่
ไม่ได้ขอมาจากหลวงพ่ออโวคาโดสิ
เขาซื้อมาเสร็จเขาก็กินอโวคาโด
กินเสร็จแล้วปรากฏว่าเม็ดเม็ดที่จะทิ้งเขาเห็นที่ที่ตัวเม็ดอะค่ะเห็นไหมคะ

เขาบอกว่าเป็นเลขแปดสองตัว

แล้วก็อีกเลขเด็ดก็คือหกแปดศูนย์กับแปด

ชาวเชียงใหม่ก็แห่กันไปซื้อใหญ่เลยค่ะ

ไม่ไปธรรมดาก็แห่กันไปซื้อ
โทรหากัญชัยดีกว่าเพราะมีคนบอกนี่อ้าวมาแล้วฮะคุณกัญชัย
มาโย มาโยลูก โอ้ยน่ารัก
มายู เขาถามว่าเลขอะไร

ทำมือหน่อย เลขอะไร ไม่ยอมบอกไม่ยอมบอก มัน

แม่เขายกกองไปถ่ายที่ญี่ปุ่น
เด็กก็บอกเด็กมายูให้เบอร์นี้มีสิบ
ดูที่สามห้าสามสองอะฉันเห็นเป็นห้าห้า
นั่นเด็กญี่ปุ่นแล้วไม่ใช่เด็กมายูแล้วดูซิว่างวดนี้มายูจะให้เลขอะไร

เลขเด็ด เลขดัง รู้ก่อนใคร